ของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่บาดเจ็บ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ชีพมาให้ความช่วยเหลือ
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
ช่วยแชร์ช่วยตามหาเมียน้อยคนนี้ด้วย

ทั้งที่อุ้มลูกน้อยเพิ่งคลอดได้สิบหกวัน
ยังขับรถชนต่อหน้าต่อตา

เบียดชนจนรถบุบ

ดีนะที่อุ้มน้อง

ดีนะที่อุ้มน้อย

มาด้วยก็อุ้มลูก

ขับชนเลยฮะชนผ่า

เบียดจนเมียหลวงเนี่ยติดกับรถกระบะ
ล้มบาดเจ็บสะโพกนี่หลุดเลยนะครับ
รถกระบะนี่ก็มีท้ายบุบเสียหายนะ
กระจกรถเก๋งฝั่งคนนั่งก็คือฝั่งสามี

แล้วก็ขับรถเก๋งหนีหายไป
หลังเกิดเหตุลูกพี่ลูกน้องที่มาด้วย
ก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจสพบ้านเป็ด

คือคำบอกเล่าจากทางฝั่งของหญิงสาวที่เป็นเมียหลวงนะ เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ตั้ง
ปลายเหตุจนมาถึงจุดเนี้ยมันเป็นยังไงเอาเป็นว่าคลิปที่เขาแชร์ใน เฟซบุ๊ก อะเป็นคลิปที่ ผู้หญิงที่ถูกชนอะเขาบาดเจ็บ เขาบาดเจ็บอยู่ที่ถนน แล้วเจ้า หน้าที่กู้ภัย มาช่วย อ่าแล้วเขาก็เล่าว่าอย่างเงี้ยอย่างที่เราเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ค่ะ อืม แล้ว ก็มีกู้ภัยมา ช่วย

ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุบอกว่า

ที่ภรรยาน้อยขับรถพุ่งชนภรรยาหลวง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
เรื่องนี้ทางญาติผู้บาดเจ็บได้มาแจ้งความกับตำรวจสพบ้านเป็ดไว้แล้ว
ขณะนี้ก็ได้ให้ชุดสืบสวน
ลงพื้นที่ไปหาเบาะแสจากกล้องวงจรปิด

เพื่อใช้เป็นหลักฐานว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ที่แท้จริงแล้วมันเป็นอย่างไรกันแน่
ใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกอะไรยังไง
จะได้ให้พนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากัน
ซึ่งทางร้านอาหารที่เกิดเหตุ
ก็เตรียมนำภาพจากกล้องวงจรปิดมามอบให้กับตำรวจนะครับ
บอกว่าจะมามอบให้เป็นหลักฐานภายในวันนี้นี่แหละ
แล้วก็จะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายให้มาเจรจากันต่อไป
ตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ซึ่งล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ
สมัยบอกว่าฝ่ายของภรรยาน้อยที่เป็นคนขับรถชน
มาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะฮะตอนนี้มีรายละเอียดออกมา สั้น
ก็คือทางฝ่ายของหญิงที่ขับรถชนเขาเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจ
และเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ ยังมีรายละเอียดออกมาเท่านี้ก่อนนะ
ตำรวจเขาบอกว่าเขาขอสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมก่อนดูกล้องวงจรปิดด้วย
ส่วนอาการบาดเจ็บของฝ่ายของ ภรรยาหลวงเนี่ยมีอาการสะโพกแล้วก็กระดูกเชิงกรานหักนะครับ
ตอนนี้แพทย์ก็นำตัวเข้าผ่าตัดรักษาอาการแล้ว
ทางครอบครัวเองก็บอกว่าก็ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดอะไรมากกว่านี้ละ
ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการต่อกันแล้วกัน